สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ สวัสดียามเช้าของวันแรกของการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วันนี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศตั้งแต่ตอนบนจรดตอนล่างเลยทีเดียวนะครับ
เกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อยากให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบพร้อมกันนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้จากการตรวจสอบพบว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญที่นำเอาความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเรา
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
พบว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเริ่มอ่อนกำลังอย่างต่อเนื่อง
ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยที่เห็นชัดเป็นจุดแรก
ก็คือบริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้นจะเริ่มอุ่นขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
แต่หนึ่งจุดครับที่อาจจะต้องกังวลเรื่องของความหนาวเย็นกันต่อไป
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกครับเพราะว่า
ตอนนี้จากการตรวจสอบพบว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ถือว่าเป็นตัวการสำคัญละทีเดียวที่จะเหนียวนำความชื้นจากท้องทะเลในบริเวณอ่าวเบงกอ
หอบขึ้นมาบนท้องฟ้านะครับแล้วก็มาพัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ลักษณะดังกล่าวนี้ก็จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้น

อาจจะมีเมฆขมุกขมัวเกิดขึ้นในยามเช้าตลอดทั้งวัน
ไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ในขณะที่ภาคอื่นนั้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือตอนนี้

ในระยะที่มีการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน

ยอดเขาตามเทือกเขาตามหุบเขาต่างๆดังนั้น
หลังจากที่มวลอากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังลงไป
นะครับก่อนอื่นครับเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับนี่คือการคำนวณอุณหภูมินะครับจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐ
ของเราครับพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
พบว่าเช้าวันนี้นั้นยังคงปกคลุมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับต่ำสุดวันนี้เนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียตนะครับแถวบริเวณทางตอนบนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เชียงรายเชียงใหม่แล้วก็บริเวณจังหวัดน่านนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
บริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศหนาวอยู่ในบางจังหวัดนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดแม่ห้องศรครับ
การว่าพรุ่งนี้มีลุ้นว่าอาจจะไต่อาจจะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส
พื้นที่สีเขียวหายไปทีเล็กทีละน้อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศ

พบว่าพื้นที่สีเขียวยังปกกลุ่มเป็นวงกว้างในหลายจุดนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
หลังจากที่มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงไป
ก็จะทำให้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนั้นอ่อนกำลังลงด้วยเช่นกัน

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนหน่อยก็คือเรื่องของคลื่น
เพราะว่ามีบางจุดบางช่วงบางตอนคลื่นอาจจะยังสูงอยู่บ้างนะครับ
เพื่อเห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไปนี้
อยากคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีคลื่นสงบนะครับ
จะสังเกตว่าปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาค
ส่วนบริเวณตอนกลางนั้นจะเป็นคลื่นสีฟ้านะครับคือคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
สิ่งที่น่าสนใจก็คือบริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ยังคงมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวปรากฏอยู่
ตรดังนั้นชาวเรือที่จะต้องเดินเรือนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานีลงไป

โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษ
นี่คือสถานการณ์คลื่นที่เรายังคงต้องจับตากันต่อไป
เพราะว่าในระยะนี้เองครับปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นนั้น
ยังคงสามารถให้จะส่งผลต่อบริเวณดังกล่าวเป็นระยะระยะ
นะครับมาดูกันนะครับว่าภาพรวมวันนี้แต่ละพื้นที่ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มาเริ่มต้นที่บริเวณภาคเหนือครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมามีอากาศหนาวนะครับแล้วก็มีอากาศเย็นในบางพื้นที่
รวมไปถึงเรื่องของหมอกครับมีลงหนาในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับขออภัยนะครับภาคอีสานนะครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศา
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม
ขออภัยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนเป็นบางแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาสต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนเป็นบางแห่งเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในวันนี้นั้นช่วงกลางวันแดดอาจจะยังคงแรงนะครับ
พรุ่งนี้ก็ยังคงร้อนและอุอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเมฆบนท้องฟ้าก็จะเพิ่มมากขึ้นแดด

โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับทะเล
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลง
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมต่อจากนี้ได้
ผ่านแอปพลิเคชัน มายไทยรัฐครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป